คุณผู้ชมพาย้อนกลับไปดูคดีความมั่นคงที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ สิบหก สิงหา สองพันห้า
เป็นเหตุการณ์ห้าคนร้ายเข้าไปขโมยรถในเต็นต์รถมือ๒
แล้วก็นำรถที่ขโมยไปก่อเหตุคาร์บอม
ล่าสุดวันนี้ค่ะสารชั้นต้นก็คือสารจังหวัดนาทวีจังหวัดสงขลาเนี่ย
มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะส่วนคำพิพากษาว่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
กลับไปดูเหตุการณ์วันนั้นกันก่อนค่ะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
โดยมีการคือคดีคนร้ายเนี่ยปล้นเต็นท์รถยนต์วังโต้คาเซนเตอร์ตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
มีการนำตัวเจ้าของเต็นต์พร้อมกับพนักงานที่ร้านไปสี่คน
ก่อนจะยิงตัวประกันเสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายแล้วก็หลบหนีไปได้สองคนนะคะ
พร้อมกับมีการปล้นรถยนต์ไปทั้งหมด ห้า คัน เพื่อนำไปประกอบระเบิด
ต่อมาค่ะคนร้ายถูกเจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มได้ทั้งหมดห้าคน
วันนี้ศาลจังหวัดนาทวีมีคำพิพากษามาแล้วนะคะ
โดยจำเลยที่หนึ่งก็คือนายอัตนันสอิมีความผิดฐานความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ
ความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายอ้างยี่ซ่องโจรก่อให้เกิดระเบิดความผิดต่อชีวิต
พยายาม ที่จะผิดต่อเสรีภาพปล้นทรัพย์สารพิพากษาคือ ประหารชีวิตค่ะ
ส่วนจำเลยที่สองนายพานุมาตรหลีเซ็น จำเลยที่สามนายมรอยีราแดง
และจำเลยที่สี่นายฮาริยะการีหรือแซะ ศาลพิพากษาคือจำคุกตลอดชีวิตนะคะ
ขณะที่จำเลยคนที่ห้าค่ะนายอับดุลมานัทเจ๊เลาะสารพิพากษาคือ
จำคุกสองปีแปดเดือนฐานความผิดอ้างยี่
ทีนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามความคิดเห็นของพนักงานที่ดูแลเต็นท์รถ
ที่เป็นจุดเกิดเหตุเมื่อวันที่สิบหกสิงหาหกศูนย์เนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีคำพิพากษาออกมาในวันนี้ปรากฏว่าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
พนักงานก็ยังคงทำงานกันปกติแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
มาดูแลความปลอดภัยที่เต็นต์รถแห่งนี้ด้วยนะคะ
หนึ่งในพนักงานคนที่รอดชีวิตในวันเกิดเหตุเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวบอกว่า
หลังจากที่ทราบผลการตัดสินของศาลเนี่ยก็พอใจนะคะ
แต่ก็ยังกังวลว่าผู้ต้องหาทั้งหมดจะอุทธรณ์เพื่อต่อสู้คดี
และอาจจะทำให้โทษเนี่ยมันลดน้อยลงซึ่งเขาบอกว่า
เขายังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไม่ลืมเลยนะคะ
ส่วนเจ้าของเต้นรถวันนี้ไม่ได้มาอยู่ที่ร้านนะคะ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ไปพูดคุยด้วยนะคะบอกว่า
ส่วนตัวพอใจในคำตัดสินของศาลแล้วก็เคารพอำนาจศาล
แต่ตอนนี้สิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัย
การใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเนื่องจากว่าก็ต้องทำมาหากินนะคะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องกังวลเรื่องของความปลอดภัย
ตัวเองก็ต้องทำอาชีพอยู่ที่เดิมไม่รู้ว่าวันไหนคนร้ายจะมาก่อเหตุอีก
แต่สิ่งที่ทำได้มากที่สุดคือต้องระวังตัวให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ